ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวตอนนี้คลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วง
คือคลัสเตอร์สภา โอ้โหค่ะ
มีสอสอหลายท่านติดโควิดสิบเก้ากันไป อันนี้น่ากังวล ค่ะ ค่ะ
มาดูก่อนนะฮะและกรุงเทพมหานครยังคงครองแชมป์
มีจำนวนของผู้ติดเชื้อมากที่สุดรายวันอยู่นะครับ
ผลรวมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ยคนที่ติดโควิดทั้งหมดเนี่ย แปดพันหกร้อยสิบแปด คนนะครับ
จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดยังคงเป็นกรุงเทพมหานคร
ร้อยแปดสิบสาม นะฮะรองลงไปก็เป็นสมุทรปราการชลบุรีนนทบุรีภูเก็ตตามลำดับเลยนะครับ
นะฮะแล้วก็ปฐุมธานีอุบลศรีสะเกดนครราชศรีมาและสมุทรสาคร
อันนี้เป็น สิบ อันดับที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดประจำเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ
สำหรับคลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานครที่เราต้องจับตาและน่าเป็นห่วงคือคลัสเตอร์สภาครับ
เพราะมีรายงานว่ามีสอสอหลายท่านที่ไปประชุมสภาติดโควิดกันไปแล้วก็อยู่ในหลายพักด้วยเหมือนกัน
อย่างพรรคภูมิใจไทยก็รายงานยืนยันแล้วว่ามีสสติดโควิดไปสี่ราย คือนายยศวัฒน์มาภัยสารสินเป็นสสกาญจนบุรีนะครับ
นายยศวรรษเองก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะเป็นภาพขณะที่ตัวเองก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
ท่านก็อธิบายเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยส่วนอีกสามคนคือนายอำนาจนะสสปราจีนบุรีครับ
นายคงกฤษสสมรันนองรวมไปถึงนายสิริพงศ์เป็นสสศรีสะเกษที่ก็ติดไปก่อนหน้านี้
อีกหนึ่งประเด็นที่มีหลายคนพูดกันนะฮะก็คือเรื่องของคำว่าโควิดตอนนี้เป็นโรคประจำถิ่น
ก็มีความเห็นออกมาจากนายแพทยงผู้วรวรรณนะครับแน่นอนนะฮะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหมอยงเนี่ยมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงทัศนะสรุปใจความกับคำว่าโรคประจำถิ่นนะฮะ
คือท่านบอกว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยยังระบาดทั่วโลก มันไม่ได้ลดลงมาอยู่ในการระบาดในเฉพาะถิ่นใดถิ่นหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสเลยที่จะเกิดเฉพาะถิ่นหรือเป็นโรคประจำถิ่น แต่อนาคตเนี่ยโรคโควิดมันจะรุนแรงน้อยลง
ประชากรมีภูมิต้านทาน ประชากรมีภูมิต้านทานตัวเองกับไวรัสนะฮะแล้วความแรงของเชื้อมันก็จะลดลง
ถ้าโรคนี้มันคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ก็จะเรียกว่าโรคโควิดสิบเก้าตามฤดูกาลแต่เป็นอนาคต
แต่ตอนนี้มันยังระบาดไปทั่วไม่ได้อยู่ถิ่นใดถิ่นหนึ่งก็ยังไม่สามารถที่จะไปเรียกเป็นโรคประจำถิ่น
อันนี้หมอยงได้แสดงทัศนะเอาไว้นะครับ
ตอนนี้การเคลมประกันโควิดเนี่ยมีใบตรวจโควิดอย่างเดียวไม่สามารถเคลมได้แล้วนะ
ต้องให้คุณหมอเซ็นรับรองการติดเชื้อแล้วก็นำไปประกอบถึงจะไปเบิกไปเคลมกันได้
ล่าสุดทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภออกมายืนยันชี้แจงว่า
ไม่จำเป็นต้องมีลายเซ็นต์ของแพทย์ยืนยัน
ถ้าบริษัทใดปฏิเสธการเคลมให้คุณผู้ชม ร้องเรียนไปที่คปภ.ได้เลย
ทั้งในส่วนกลางแล้วก็ต่างจังหวัดเดี๋ยวเขาจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ

ห้องแล็บผลออกมานี่ก็ชัดเจน
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคอปภไม่ไปบังคับบริษัทประกันต่างให้ปฏิบัติตาม
มันจะทำให้เพิ่มภาระนะสำหรับคนที่เขาป่วยอยู่แล้ว